คุณผู้ชมทีนี้มาดูหน่อยนะคะลูกบ้านที่คอนโดมิเนียม
ย่านสุขุมวิทยี่สิบสองกรุงเทพมหานคร
เขาบอกว่าเจอแบบนี้อยู่ไม่ผาสุกแล้วค่ะ
แบบนี้อยู่ไหวไหมคุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนแล้วเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติม

เคาะที่พื้นแบบนี้ก่อนแล้วเห็นไหมคะ
เมื่อสักครู่ผู้ดูแลคอนโดเป็นผู้ชาย
กับคนที่เป็นลูกบ้านเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาถ่ายคลิปไว้
พอรู้ว่ามีคนถ่ายคลิปฝรั่งคนนั้นที่ลักษณะอาการคลุ้มคลั่งอะค่ะ
ปรีเข้ามาเหมือนว่าจะทำร้ายคุณผู้ชมน่ากลัวไหม
น่ากลัวมากมากเลยนะคะเกิดอะไรขึ้นคือปกติเนี่ย
เวลาเราจะอุทานบอกให้ตายเถอะโรบินตอนนี้ไมเคิลเขาชื่อไมเคิล
ให้ตายเถอะไมเคิลเกิดอะไรขึ้นนะคะเออเราก็ไปถามลูกบ้านค่ะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ภายในคอนโดซอยสุขุมวิทยี่สิบสองคลองเตยกรุงเทพ
เราไปถามคุณสมศรีคุณสมศรีเป็นลูกบ้าน
แล้วก็เป็นคนถ่ายคลิปด้วยบอกว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ
ไมเคิลเฮ้ยมันแปลกนะเป็นชายชาวอเมริกัน
คืออยู่คอนโดนี้หลายปีแล้วตอนแรกนะเป็นคนใจดีนะ
รักเป็นมิตรแต่หลายเดือนที่ผ่านมาไมเคิล
ชนิดที่ว่าหน้ามือเป็นหลังมือค่ะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย
ไมเคิลเริ่มมีอาการคลุ้มคลั่งอลวาดแบบไม่ทราบสาเหตุ
ทุบทำลายข้าวของในห้องตัวเองก่อนหลังจากนั้น
ส่งเสียงดังรบกวนลูกบ้านที่พักอาศัยทั้งกลางวันและกลางคืน
คือไม่ต้องหลับต้องนอนแล้วอะค่ะคนดูแลเคยเข้าไปเตือนไหม
คนดูแลคอนโดเคยเข้าไปเตือนนะคะแต่ไมเคิลก็ไม่ฟัง
พฤติกรรมกลับก้าวร้าวแล้วก็รุนแรงมากขึ้นแล้วหนักเนี่ยคือเห็นไหม
ออกมาจากนอกห้องตัวเองไม่ได้ทำลายเฉพาะข้าวของในห้องตัวเองเท่านั้น
ไปทำลายไปอันลวาดนอกห้องแบบนี้คนที่พักอาศัยเขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
ตำรวจก็ตอนแรกก็มานะคะมาดูมาพยายามดูแลความเรียบร้อยให้
แต่หลังคือมาบ้างไม่มาบ้าง เบื่อแล้วลักษณะพฤติกรรมแบบนี้เป็นบ่อยนะคะ เบื่อแล้วเหรอ
คือตำรวจอ้างบอกว่าต้องประสานไปยังสถานทูตอย่างเดียว
คุณสมศรีก็เลยบอกว่าในเมื่อตำรวจช่วยอะไรไม่ได้
งั้นก็ฟ้องโซเชียลเลยละกันพอเป็นข่าวแล้วคิดว่าเดี๋ยวตำรวจน่าจะจัดการให้

ใช่ค่ะต้องไปซุกต้องไปแอบอยู่อีกห้องหนึ่งเห็นไหมครับ
ปรีเข้ามาใช้ท่อนเหล็กจะไปตี
ลักษณะเหมือนจะคุ้มครั่งจากอะไรบางอย่าง
ต้องเอาไปตรวจสารเสพติดหน่อยไหมหรือยังไง